รวบหนุ่มเฮี่ยมนะฮะตีหัวสาวรัสเซียลั่นเครียดอยากทำร้ายคน

แล้วจุดเกิดเหตุอ่างเก็บน้ำมาประชันที่พัทยา

วิ่งตอนเย็นกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก

ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมีจุดบอดจุดอับอยู่นะ

นะครับยังไงก็เดี๋ยวดูระวังกันด้วยแล้วกัน

ล่าสุดครับจับได้แล้วอย่างที่บอกไป
กับรถกระบะที่เขาใช้ในวันก่อเหตุนะครับ
สารภาพบอกทำไปเพราะเครียดนะฮะ

คุณจะไปให้การในศาลอย่างนี้จริงเหรอ?

อยากจะระบายอารมณ์ด้วยการทำร้ายคนเฮ้ย

เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพนปลือนะครับ
เข้าจับกลุ่มผู้ชายอายุประมาณสามสิบห้าปีนะครับ
แล้วก็รถกระบะนะครับรถกระบะสีขาว
ทะเบียน บใบไม้วแหวนสี่แปดหกแปดชนบุรีครับ
ในโครงการเอื้ออาทรซอยเนินพลับหวาน
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
อยู่ห่างจากสพนปลือไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
หลังจากสืบทราบว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
คนนี้แหละก่อเหตุคุณผู้ชมนี่นี่รถคันนี้รถคันนี้
ผู้ชายคนนี้ละก่อเหตุทำร้ายนางสาวเอลีน่าไวซูโควา
อายุสามสิบแปดปีท่านนี้ครับตอนแรกโอ้โหดูเจ็บเยอะนะ
อายุสามสิบแปดปีครับเธอเป็นครูสอนภาษา
แต่เธอเป็นชาวรัสเซียนะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ตอนนั้นครับขณะไปวิ่งออกกำลังกายในโครงการอ่างเก็บน้ำมาประชันตะบนโป่ง
เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณสามทุ่ม
ทุ่มของวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่ครับผู้เสียหายตอนแรกนี่นี่ใช่ไหมปุ้ยทางเข้าอ่าง
ใช่ค่ะใช่นี่แหละนี่แหละ
นี่แล้วรถกระบะก็ตามเข้าไป
นะครับ คือไปวิ่งตอนกี่ทุ่มมาสามทุ่ม
ทุ่มคือเธอก็คงคิดว่าปลอดภัย
นี่นี่โดนแล้วนะ โดนทำร้ายแล้วนะ
ออกมาเห็นไหมโบกไม้โบกมือ Help me please help me please.
ผมอ่านปากเห็น นะฮะ ค่ะ
นี่ครับนางสาวเอลีน่าพยายามวิ่งขอความช่วยเหลือครับ

สภาพเนื้อตัวของเธอเนี่ยเปื้อนเลือดมีแผลตามร่างกายนะครับ

จากการสอบสวนเออมันให้การอย่างนี้จริงจริงอะอืม
ผู้ต้องหายอมรับว่าทำไปเพราะเกิดความเครียด
อยากระบายอารมณ์ด้วยการทำร้ายคน

มาตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมในรถกระบะ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อไป
เขาไม่มีเวลาปิดเหรอปุ้ย
คือปกติมีนะคะ

จะคอยเดินบอกคนที่ไปออกกำลังกาย

เออเดี๋ยวจะปิดแล้วนะเนี่ยค่ะ

เอออะนี่เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
ล่าทรชนหื่นกามทุบหัวแหม่มรัสเซีย